ขอบคุณที่เป็นห่วงเราแต่ว่าเรากลับรู้สึกว่ามันก็เฉ
เฉย เฉยๆมากเลยอะไรเงี้ยครับ กับตัวพี่แพทเองเห็นภาพเราใครมีคนบอกข่าวบอกส่ง เพราะว่า คนแบบก็ ตอน แรกคือไอ

save รูปอย่างเดียวเราก็ส่งให้เพื่อน คือเราก็ ส่ง อ๋อ เอออุ๊ยแสดงว่ามีคนเป็นห่วงพี่แพทเยอะแม้แต่คนรอบตัว ใช่เขาก็แบบกลัวว่าแบบจะรู้สึก

มันก็แบบ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมากังวลอะไรอยู่แล้วอะไร
ไอ้ภาพที่เราทราบข่าวนี้ใช่ที่เราไปเล่นที่โรงดนตรีที่อีสาน

ถึงแบบการ บูลลี่อะไร เออที่แบบเขาเขาถ่ายเราแบบ

นี่เป็นครั้งแรก แต่ว่าเราเคยเห็นคนอื่นโดน
เราทำร้ายคนที่ไม่รู้จักกันแบบง่ายเกินไป
ด้วยด้วยคำพูดที่แบบพิมพ์พิมพ์สนุกมือแบบ

แต่ว่าคนอ่านคนที่คนที่เก็บมาคิดอะ ก็คงโดน
ก็คงรู้สึกแย่อย่างแบบเอาอย่างอย่างตากล้องอย่างเงี้ย ครับ
ผู้จัดการเราโทรไปหาเขาแบบเขาเสียงสั่นเลยนะ
ว่าแบบคือเขาโดนเยอะมากอะ
มันไม่สมควรที่จะพูดกับคนที่ไม่รู้จัก

เพราะเรารู้สึกว่าแบบ เพราะเรารู้สึกว่าเรื่องเรื่องหน้า

ต่อว่าแต่แค่จะถามว่าคือน้องแบบเหมือนกับทางเพจร้านทางร้านเหมือนจะขอให้น้องเขาเอารูปลงอะไรประมาณ

ก็คิดว่ากลัวว่าเราจะมาโทรมาด่าอะไรอย่างงี้
ไหมอย่างนี้ตอนสภาพจิตใจของตากล้องคนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่แพทพอทราบเรื่องไหมเอ่ย ก็ยังโชคดีที่รู้สึกว่าที่ได้ยินจากเพื่อน
เขาว่าเขาเป็นคนแบบเฮฮาฮา ประมาณนึงอะไรเงี้ยอ๋อ
แต่ก็ แต่ก็กระทบจิตใจพอสมควร ค่ะ ครับ แสดงว่าเรื่อง
ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องเราตั้งแต่ แรกอะแบบไม่ใช่เรื่องเราไม่เรื่องใหญ่โ ต
แล้วตั้งแต่เราเห็นคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์แล้วเรารู้สึกว่าโห แล้วถ้าเขาเป็น
คนที่เพิ่งหยิบกล้องอะถ้าเขาเป็นคนที่เพิ่งหัดถ่ายรูปแล้วแบบเขาเจออย่างงี้คุณกำลัง

อีกคนนึงเข้าไปอะไรเงี้ย ขาดความมั่นใจ ครับแล้วกับเรื่องเนี้ยพี่พี่แพทโดนเองแบบเงี้ย
มันทำให้เรากับเรื่องรูปร่างหน้าตามัน
เราพัฒนาขึ้นเพื่อคนจะได้ไม่ว่าในครั้งต่อไปอะไรเงี้ย
มันเป็น มันส่งผล ไหมพี่ เราว่า คนจะว่าก็คือว่านะ
คือคนจะพูดก็คือพูดคนที่แบบ

หรือแบบมองคนอื่นไม่ดียังไงเขาก็พูดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างที่เรารู้สึกคือความสวย

ส่วนของประเทศไทยกับส่วนที่อื่นก็ไม่เหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ไม่ได้เป็นประเด็น
ดงว่าพี่ไม่เก็บเอาเรื่องอันนี้มาใส่ใจเลย

เออคือเราคงไม่ได้ไปแบบ
พยายามจนจนฝืนตัวเองอะไรเงี้ย

ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดรักตัวเองให้มากที่สุด
แต่ไม่ใช่เรื่องของการแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทำให้ใคร

ใช่แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคือแบบไม่ใช่แบบ เออ ครับ ให้ดีเนาะ
ไม่ใช่ไปเปลี่ยนที่มันไม่ใช่เราอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ครับ อะ
อยากวอนหรือฝากถึงที่เข้าใจผิด
แล้วก็คือให้กำลังใจเกี่ยวกับเรื่องนี้

มีคนเหมือนมาต่อสู้แทนเราเยอะเลยอะไรเงี้ย คนเป็นห่วงอะไรเนาะ
นึกย้อนไปถึงสมัยแบบสมัยที่คนใช้กล้องแฟลชอะสมัยตอนแบบ

แบบว่าเวลาที่แบบเห็นอะไรในอินเทอร์
เน็ตอะไรเงี้ยแล้วแบบกำลังจะพิมพ์ด้วยความมันมืออะไร
ก็ลองคิดว่าถ้าเราเป็นเพื่อนเขาอะไรเงี้ย
หรือรู้จักกันส่วนตัวเราจะคิดแบบนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อยากโดนอ่านแบบนั้นไหมแบบโดนเรื่องแบบนั้นหรือเปล่า